คุณผู้ชมคะในช่วงสายสายของวันนี้นะคะ

เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชุมชนคลองเตย เจ็ดสิบ ไร่
แน่นอนว่าเราก็ต้องนึกสภาพว่า
ตรงชุมชนคลองเตยเนี่ยคือเขาเป็นแหล่งชุมชน

หลายคนกลัวว่ามันจะลุกลาม
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะว่าควันมันลุกขโมงเลย

อย่างที่บอกคุณผู้ชมบริเวณตรงนี้มันเป็นชุมชน
บ้านเนี่ยเขาจะติดกันแบบเลี้ยงกันเป็นแถบเลย
เป็นนาทีที่เพลิงลุกไหม้อยู่ในชุมชนเจ็ดสิบไร่นะคะ

เหตุการณ์อย่างที่บอกเกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้นี่แหละ
ตำรวจสนท่าเรือนะคะรับแจ้งเหตุ
ว่ามีเพลิงไหม้อยู่ในชุมชนตรงนี้
ก็เลยเข้าไปพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิร่มกระตันยู
ไปตรวจสอบและนำรถดับเพลิงไปสกัดระงับเพลิงนะคะ
พบกลุ่มควันแล้วก็แสงเพลิงจำนวนมาก
ที่ลุกไหม้แล้วก็ลุกลามไปถึงสองชั้น
เจ้าหน้าที่พยายามเร่งระดมฉีดน้ำสกัดกั้น
ให้เพลิงลุกลามไปยังบ้านหลังอื่น
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที
สุดท้ายสามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้สำเร็จนะคะ
แล้วก็ส่วนสาเหตุและมูลค่าความเสียหายตอนนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจสนท่าเรือค่ะ
น่ากลัวมากนะครับด้วยความที่เป็นพื้นที่แล้วก็มีชุมชนหนาแน่นเนี่ย